ดูกันต่อกับหนุ่มคนนี้ค่ะโอ้โหพี่ชายของเรานั่นเอง
คว้ามาเมาส์มอยนิดนึงนะคะเพราะว่าอัปเดตหน้า
หลังจากที่ตัดสินใจทำศัยกรรมนะคะตอนที่อายุห้าสิบปี
คุณผู้ชมผ่านมาเดือนกว่าเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าตอนนี้หน้าเริ่มเข้าที่แล้วนะคะ

การเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยหน้าเริ่มดีขึ้นนะ

ใช่คนเข้ามาคอมเมนต์คุณผู้ชมกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลายประเด็นค่ะ
ก็บอกว่าหน้าเหมือนพี่โชเล่หน้าเหมือนพี่เอกชัย
แล้วก็แถมบางคอมเมนต์ยังใส่อีโมติคอนรูปหัวเราะมาด้วยนะคะ
ล่าสุดค่ะพี่ก๊อฟบอกเลยว่าเตรียมเอาผิดทางกฎหมายกับคนที่ไม่หยุดพูดพาดพิงถึงบุคคลอื่นแน่นอนค่ะ
พี่ไม่ได้สนใจอะไรเขาเพียงแต่ว่าคือพี่ก็จะดูว่าคนไหนมันเกินเลยมากไปหรือเปล่า
ถ้าหากว่าพิมพ์มาว่าสมมุติว่าเหมือนพี่เอกชัยเหมือนพี่โชเล่เหมือนอะไรอย่างนี้
แล้วใส่เป็นอีโมจิหัวเราะมาข้างหลังเนี่ยพี่ไม่ชอบมันลามปามไปถึงคนอื่นแล้ว
พาดพิงพี่ก็จะลบออกพี่ก็จะลบออกแล้วก็บล็อก
ว่าคุณพิสูจน์ได้ว่าผมเคยไปผ่าตัดปลูกผมมาจริงให้เลยล้านหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าคุณพิสูจน์ไม่ได้

ถ้าหากว่ายังไม่มีใครมา มาทำให้จริงจังเนี่ย
มันจะไม่กลัวแล้วมันก็จะไม่ยอมหยุดกัน

ถ้าหากว่าใครอยากจะแบบว่าเป็นเคสตัวอย่างได้นะผมยินดีเลย
นี่ ใช่ ใช้โซเชียลสมัยนี้ต้องระวังนะคุณผู้ชม คนจริง
ไม่ใช่ไปเม้นต์ไปว่าเขาไปทั่วไม่ได้นะ
โดนฟ้องนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวพี่ก๊อฟเขาจะแบบเอากรณีนี้เป็นกรณีศึกษาด้วยนะคะระวังกันด้วยคุณผู้ชม